เรื่องของเด็กวัย สิบสอง ปีที่ถูกวัยรุ่น ห้า คน
รุมโทรมในร้านจิปาถะ
แล้วก็เรื่องนี้เราก็ตามข่าวมาตลอดเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีอบตมาเกี่ยวข้อง
มายื่นข้อเสนอเรื่องเกี่ยวกับจะให้เงินเพื่อจบเรื่อง
ทีนี้ทางพ่อของเด็กวัยสิบสองเองก็ไม่ยอม
แล้วก็มีการมีการชกต่อยกันขึ้นนะคะ
แต่ว่าตอนนี้อบตเป็นอดีตอบตแล้วคือลาออกไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วน ห้า คนที่จับคุมตัวได้เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในสถานพินิจเรียบร้อยแล้ว
ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณพ่อจะเชื่อว่ามีอีก
รวมทั้งหมด เก้า คนที่ร่วมขบวนการในเรื่องนี้ก็ตามเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ต้องสืบกันต่อ
แต่คุณผู้ชมมันก็มีประเด็น อีกเรื่องหนึ่งที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา
ก็คือเรื่องเด็กวัยสิบสองไปเรียนที่โรงเรียน
แล้วเพจดังเขาก็มาลงข่าวบอกว่า
เนี่ยผอโรงเรียนเนี่ยเหมือนกับจะให้เด็กวัยสิบสองเนี่ยลาออกจากโรงเรียน
เนื่องจากทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียง
ดังเขาลงแบบนี้เป็นการวิพากษ์วิจารณ์
ผอโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสระบุรี

คือบอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยมีการเรียกเด็กไปพูดคุย
แล้วก็เหมือนกับพยายามจะให้เด็กเนี่ยออกจากโรงเรียน
ใช่ แล้วไปเรียนทางอื่นอย่างเช่นการศึกษานอกโรงเรียน
ไปเรียนกศนแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็มีการเปิดเผยหน้าตาผู้อำนวยการโรงเรียน
สังกัดเทศบาลเมืองสระบุรีนั่นแหละ
ก็เป็นผอโรงเรียนของน้องผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
แล้วก็บอกบอกว่าทางผอโรงเรียนเนี่ยเรียกเจ้าหน้าที่เทศบาลสองคน
เจรจามากดดันกับน้องวัยสิบสอง

แล้วก็บอกว่าน้องเนี่ยทำให้เสียชื่อเสียง
ทีนี้พอเพจดังทั้งสองเพจมีการแชร์เรื่องนี้
เขาตีกรอบข้อความไว้ให้เห็นเลยนะลงรูปแบบนี้
มันก็กลายเป็นว่าอ้าวทำไมล่ะ
เด็กโดนกระทำแบบนี้แล้วทำไมทางโรงเรียนถึงไม่เข้าใจ
ปกป้องลูกศิษย์แต่ดันผลักไสไล่ส่งให้เด็กไปเรียนอยู่ที่อื่น
ทีนี้ค่ะพอมันเป็นข่าวเป็นคราวแบบนี้คุณผู้ชม
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์
ก็เดินทางลงพื้นที่ที่จังหวัดสระบุรีเลยนะคะ
ไปที่โรงเรียนเทศบาลนี้นี่แหละแล้วก็เมื่อสักครู่
ดิฉันคุยกับคุณศักดิ์สิทธิ์คุณศักดิ์สิทธิ์กลับมาถึงแล้ว
แล้วก็บอกว่าพยายามจะติดต่อพูดคุยกับทางผู้อำนวยการโรงเรียนนะ
แต่ว่าผอบอกว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้
ทีนี้พอคุณศักดิ์สิทธิ์เห็นว่าสัมภาษณ์ผอไม่ได้
ก็เลยไปสอบถามชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นนะคะ
ก็คือชาวบ้านในชุมชนหมู่บ้านวัดทองพุ่มพวง
ก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้ชาวบ้านเขาบอกนะ
ว่าประธานชุมชนเนี่ยเคยเป็นอดีตครูที่โรงเรียนนี้
แล้วก็เป็นอดีตครูของแม่เด็กวัยสิบสองด้วย
เพราะว่าแม่เด็กวัยสิบสองก็เรียนที่โรงเรียนนี้เหมือนกัน
ซึ่งประธานชุมชนไปแจ้งความจะดำเนินคดีแล้ว
แล้วก็รู้หมดแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นไปยังไง
ทีนี้พอเราได้ข้อมูลจากชาวบ้านแบบนี้เราตามไปต่อเลยค่ะ
ประธานชุมชนคนนี้เราก็ไปเจอประธานชุมชนหมู่บ้าน
วัดทองพุ่มพวงก็คือนางประพัดสอนวงถนอม
ก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเราอะค่ะถึงกระแสข่าวที่ว่า
ผอโรงเรียนไล่น้องวัยสิบสองออกจากโรงเรียน
เพราะทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียงก็ถามว่ามันเป็นยังไง
ซึ่งทางด้านนางประพัดศรเนี่ยนะคะก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเลย
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าคนที่ไปคุยกับเด็กวัยสิบสองเนี่ยนะ
ไม่ใช่แค่มีผอโรงเรียนคนเดียว
ยังมีผอกองการศึกษาผอโรงเรียนวัดทอง
นายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีรวมถึงตัวคุณประภัสสร
ที่เป็นประธานชุมชนเนี่ยไปร่วมอยู่ด้วย
ทีนี้เธอก็เลยให้ข้อมูลกับเรา
ในฐานะที่เป็นคนเห็นเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์ด้วยอะค่ะ
เธอบอกแบบนี้ว่าผอโรงเรียนเนี่ย
ไม่ได้เป็นคนพูดเลยนะว่าให้เด็กลาออก
แต่คนที่พูดเชิงที่จะให้เด็กลาออกเนี่ย
ไม่ใช่ผอโรงเรียนนะ แต่เป็นผอกองการศึกษา
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าทุกคำพูดของผอโรงเรียนเนี่ย
ไม่เคยบอกว่าจะให้เด็กลาออกเลย
คือมีแต่บอกว่าจะให้น้องเรียนหนังสือต่อ

ทีนี้ก็เลยไม่เข้าใจไงคะว่าเอ๊ะอยู่
อยู่มามีกระแสข่าวแบบนี้ได้ยังไง

ก็อยากที่จะบอกว่าอยากให้สังคม

แล้วก็คนมารุมด่าผอกันเยอะเนี่ย

แล้วทุกวันนี้อะค่ะน้องผู้เสียหายเนี่ย
ก็ยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนตามปกติ

ยังไม่ได้ย้ายไปเรียนกศนแต่อย่างใดนะคะ
อย่างเงี้ยเสียชื่อหมดเลยเสียชื่อโรงเรียนเสียชื่อเทศบาลหมดใครว่าเด็กทำตัวไม่ดีอย่างนี้ต้องไม่ให้เรียนต้องให้ออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอผอกองพูดอย่างนี้ปุ๊บผอโรงเรียนก็นั่งอยู่นั้นอ้าวไม่ไม่ให้เรียนไม่ได้ยังไงก็ต้องให้เรียนจะไม่ให้ออกอะไรยังไงผอเขาก็ไม่ได้ไม่ยอม อืมเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม

หลังจากที่มันเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้ว

ทางผอโรงเรียนก็ไปที่สพเมืองสระบุรี

จะไปแจ้งความเอาผิดเพจนี้

พิวเตอร์เพราะว่าในเพจเนี่ย

และมีการกล่าวหาพาดพิงให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ

คนที่เขาเห็นข้อความในเพจแชร์แบบนี้แล้วก็มาตำหนิ
มาว่าผอในทางเสียหายค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผอ.เนี่ยไปแจ้งความ
ส่วนทางคดีความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะคะ
ล่าสุดก็คือพลตำรวจโทมนชัยรุ่งเรืองเศรษฐ์
รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองสระบุรี
ก็เปิดเผยว่าคดีมันไม่ได้หยุดนิ่งนะ
สังคมก็ให้ความสนใจคดีมันก็คืบหน้าไปทุกวันเลย
มีการสอบพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
รวบรวมเอกสารพวกพยานวัตถุต่างๆที่พบ
ตอนนี้ สำหรับวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งห้าคน
ก็มีการคุมตัวเอาไว้ที่สถานพินิษฐ
และคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสระบุรี
ส่วนคนที่สอบสวนแล้วไม่ได้กระทำผิด
อันนี้ตำรวจบอกว่าก็จะกันตัวเอาไว้เป็นพยานต่อไป

แล้วก็เรื่องพ่อของเด็กวัยสิบสองที่บอกว่าเข้าไปทำร้ายร่างกาย

เพราะว่ามันเป็นคนละส่วนกันกับกรณีที่ห้าเยาวชนเนี่ยรุมโทรมเด็ก
ตอนนี้ยังไม่ได้เรียกมารับทราบข้อกล่าวหา
เนื่องจากอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน

ถ้าเกิดว่าพยานหลักฐานต่างพร้อม
จะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะ
อันนี้คือเรื่องส่วนของคดีใช่ไหม
แต่ถ้าย้อนไปในเรื่องของการดูแลแล้วก็เยียวยา
เด็กหญิงวัยสิบสองเด็กหญิงชั้นปห้า
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นห้าคนนะอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปีเนี่ย

คือทางเพจสองเพจนะ
ที่ถูกทางผอโรงเรียนไปแจ้งความ
บอกว่าไปกล่าวหาเขาว่าเขาจะไล่เด็กออกจากโรงเรียน

หนึ่งในเพจ ที่ถูกกล่าวหา ถูกแจ้งความนะฮะ

บอกว่าพอโรงเรียนของเด็กหญิงแจ้งความเพจดัง
แล้วก็ได้อธิบายเรื่องราวบอกว่าคดีของน้องที่ถูกข่มขืนเนี่ย
การแจ้งความ ว่าเพจดังทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงกล่าวหาว่าผอโรงเรียนจะไล่เด็กออกจากโรงเรียน
เท่ากับว่าผอ มีความรู้เรื่องพรบคุ้มครองเด็กดี
ซึ่งครูมีหน้าที่ต้องคุ้มครองเด็กเด็กคนนี้เพิ่งอายุสิบสองปีและตอนนี้ ตกเป็นเหยื่อในคดีอาญา
แต่ถ้าฟังจากสิ่งที่เมื่อสักครู่นี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐก็ลงพื้นที่ ไปสัมภาษณ์ ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ไปคุยกับเด็ก ใช่
ที่บอกว่าเป็นประธานชุมชน อ่าถูกต้องแล้วบอกมีอะไรนะผอกองการศึกษามีผอโรงเรียนของเด็ก ค่ะ
ล่าบอกว่าการที่ผู้มนวยการโรงเรียนเอาคนแปลกหน้าไปคุยกับเด็ก
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองและเป็นการพูดคุยกับเด็กที่เป็นเหยื่อ
ซึ่งต้องผ่านกระบวนการของสหวิชาชีพทำไมผอไม่รู้เรื่องนี้
คือถ้าจะไปคุยอะไรกับเด็กเหมือนกับจะไปสอบปากคำเด็กจะหรือจะไปช่วยเหลือเยียวยาเด็กอะ
เรื่องนี้มันเข้าสู่กระบวนการทางคดีอาญาแล้ว คุณต้องผ่านสหวิชาชีพ ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่ของพมมีตำรวจ มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการดูแลเด็กและเยาวชนอะไรพวกนี้นะครับ
ควรไปศึกษาข้อกฎหมายก่อน
แล้วข้อความสนทนาระหว่างครูกับคนแปลกหน้าที่ไปคุยกับเด็ก
ทำให้เด็กถึงขั้นอยากฆ่าตัวตาย
เด็กมาพูดถึงการขอให้ลาออกโรงเรียนเสียชื่อเสียง
โดยเพจล่าเนี่ยบอกว่าครูบอกว่า
หนูทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียงขอให้ยุติเรื่องนี้
จะให้หนูลาออกให้ไปเรียนกศน
ประโยคที่เด็กเล่าคิดว่าเด็กบ้านปห้า
มโนคำเหล่านี้ขึ้นมาเองไหม
คำเหล่านี้เด็กไม่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
อันนี้ทางเพจล่าที่เขา ได้ ชี้แจงแล้วก็พูดเข้ามาล่าสุดนะ
หลังจากที่ทราบข่าวว่าพอโรงเรียนไปแจ้งความ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคืออย่างเมื่อวานนี้เนี่ย
ทีมข่าวเนี่ยมีโอกาสมีนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ คุณลุงของเด็กวัยสิบสองนะครับ
ลุงเขาก็บอกนะคะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันแรกที่หลานไปโรงเรียน
แล้วก็บอกด้วยนะว่าหลานเนี่ยก็มีท่าทีมีหน้าตาที่สดใสร่าเริงขึ้น
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็มีครอบครัวคอยปลอบคอยให้กำลังใจอยู่
แต่ก็ยังมีบ้างแหละที่คิดถึงเหตุการณ์ในอดีตอยู่
แต่ยังไงก็ตามต้องขอบคุณโรงเรียนนะที่โรงเรียนเข้าใจหลานสาว
ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตทำให้รู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ตอนนี้ ลุงบอกว่าอยากให้หลานสาวมีการศึกษาที่ดีเรียนจบจะได้ มีความรู้ต่อไปครับ
อันนี้เป็นข้อมูลจากลุงของเด็กวัยสิบสองที่บอกแบบนี้ค่ะ อืมอ่า
คือสหวิชาชีพก็คุยกับน้องแล้วก็แม่ของน้องแล้ว
ทีแรกก็จะให้ไปอยู่ในการดูแลของบ้านพักเด็ก
แล้วก็จะจัดหาที่เรียนดูแลเรื่องของครอบครัวอะไรให้เพราะว่าแม่ก็ไม่มีงานทำ
แต่ทั้งแม่กับเด็กยืนยันว่าอยู่ได้
ยังอยู่ร่วมกับชุมชนยังอยู่ร่วมกับเพื่อนที่โรงเรียนได้
เพราะฉะนั้นเขาก็จะดูแลอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ